พาไปดูความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์

ใช่ อันนี้ก็เคยมีแบบว่าชื่อรายการใช่ไหมขำกลิ้งลิงกับหมา ค่ะ

อืม

เล่นกันค่ะ เล่นกันแบบน่ารักน่ารักนะ คะ ค่ะ
สุนัขและลิงป่าสองตัวนี้กำลังหยอกล้อเล่นกันอยู่ริมถนนมหาราช
ใกล้กับสี่แยกเสือเขี้ยวดาบจังหวัดกระบี่
ลิงป่าที่ตัวใหญ่พอกันกับสุนัข
มีการพยายามจะขึ้นขี่หลังเพื่อน
แล้วก็วิ่งไปมาหยอกกันอย่างน่ารักนะคะ
ได้พบเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ซึ่งก็มีคนเข้ามาชื่นชมความน่ารักแล้วก็แชร์ต่อไปเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านแถวนี้ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะ
ลิงตัวนี้มักจะมาลงที่บ้านคนเป็นประจำ

แต่ไม่ได้มาแค่เล่นแล้วจากไป
แต่เจ้าลิงสุดแสบยังแอบชอบ ขโมยข้าวของของชาวบ้านโดนเยอะไหมฮะที่บ้าน
ทั้งอาหารแล้วก็ผลไม้ถูกขโมยไปบ่อยมากด้วยนะคะ